ต้นสัปดาห์หน้านั้นเพราะว่าสภาพอากาศเมืองไทยเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

คุณผู้ชมครับในวันนี้เองพบว่าบริเวณความกดอากาศสูง
จากประเทศจีนที่แผลลงมาเนี่ยนะครับตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงครับ
เลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในบริเวณทางตอนบนของสปลาวรวมไปถึงประเทศเวียดนาม
ลักษณะเช่นนี้เองจึงทำให้อุณหภูมิภาพรวมทั่วประเทศ
สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
แต่ก็ยังคงมีบางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวในช่วงเช้าอยู่บ้างนะครับ
ที่สำคัญครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่า
จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่กำลังปานกลางครับ
แผลลงมาในครั้งนี้จะมาเยือนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้
แน่นอนครับการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูง
ว่ามวลอากาศเย็นนั้นก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนนั้นก็จะมีอากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สิ่งที่ยังคงไว้วางใจไม่ได้ก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
ยังเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไล่ยาวลงไปจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส
ดังนั้นชาวเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นี่คือสภาพอากาศที่มีผลต่อการใช้ชีวิตสุขภาพเช่นเดียวกันครับ
เมื่อมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปวนแบบนี้
ส่งผลแน่นอนต่อประชาชนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
คุณผู้ชมครับถ้าหากเราย้อนกลับไปดูสถิติจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
พบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่แล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ
โดยเพราะว่าจังหวัดที่มีผู้ป่วยสูงสุด ห้า อันดับแรก
ก็ประกอบไปด้วยเชียงใหม่อุตรดิตถ์กรุงเทพพะเยารวมไปถึงพระนครศรีอยุธยา
โดยกลุ่มผู้ป่วยที่พบการป่วยมากที่สุดก็คือ เจ็ดถึงเก้า ปี
รองลงมาก็คือ สิบถึงสิบสี่ ปี แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีตามลำดับนะครับ
ดังนั้นในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้ควรที่จะดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับควรที่จะใส่ใจเรื่องของการตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับสภาพอากาศนั้นมีผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิต
แล้วก็สุขภาพโดยตรงอย่างแน่นอนครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาว

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ